นี่ข้างหลังนี่นครศรีธรรมราช
เป็นความทุกข์ของคุณตาคุณยาย
รอมาตั้งเกือบสามเดือนแล้วทำไมคดีนี้มันไม่คืบสักที
กลุ่มชายชะกันมากันโอ้โหเยอะเลยคุณผู้ชม

มาปุ๊บบุกเข้าบ้านไม่แน่ใจว่าเคยเข้าบ้านหลังนี้มาก่อนหรือเปล่า
เพราะมาถึงตรงเข้าไปเลยนะตรงเข้าไปยังตู้เซฟ
เหมือนรู้ทิศทาง เหมือนรู้เลยว่าตู้เซฟอยู่ไหน
เข็นออกมาด้วยนี่ตอนมามาในกระบะ

คือน่าจะรู้แหละว่าบ้านหลังนี้มีทรัพย์สินอยู่เยอะ
แล้วก็ลงมาเข้ามาในบ้านคุณผู้ชมฮะ
เข้ามาในบ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สองกันยา
แล้วนะอันนี้คือนี่เดือนอะไรแล้วเนี่ยพฤศจิกา

แล้วตอนนั้นเจ้าของบ้านอย่างตาเฉลียวกับยายปรานี

คนร้ายนี่ขนกันมาหกคนครับ
พอมาถึงแล้วก็ใส่ชุดปิดบังใบหน้า
อาวุธครบมือนะหาทางบุกเข้าบ้าน
นี่เข้ามาตอนแรกจะใช้เหล็กเนี่ยงัดประตู
งัดอยู่สักพักหนึ่งมีคนหนึ่งกระโดดถีบประตูอยู่หลายรอบครับ
โอ้โหเนี่ยเนี่ย โอ้โหนี่เดี๋ยวก่อน เออนี่ แข็งด้วย
คืออาวุธครบมือมากอะ มาพร้อมอะ
โอ้ดูดิ ถีบถีบถีบถีบงัดงัดถีบถีบงัดงัดอยู่
สุดท้ายก็งัดเข้าไปได้ครับ นี่ฮะ มาแล้ว อันนี้นี่
มาแล้ว เออ อ่า กล้องอีกมุมหนึ่งจากใน บ้านนะ
งหน้าที่กันชัดเจนครับกลุ่มหนึ่งเข้าห้องนอนก่อนเลยนี่
นี่ไง เลี้ยวซ้ายเข้าห้องนอนไปยกตู้เซฟ
นี่ใช่ไหมที่ดอมบอกว่ามาถึงปั๊บรู้เป้าหมายเข้าห้องนี้เลย เออ รู้เลยฮะ
เอาตู้เซฟมาเข็นออกมาเข็นออกมานี่
ตู้เซฟเหมือนจะมีล้อเลื่อนด้วยนะก็เลยเข็นง่ายเลย
โอ้โห เอาออกไปนอกบ้านเอาไปขึ้นกระบะครับ
ขับหนีไปอย่างรวดเร็วภาพทั้งหมดนี้คุณผู้ชมฮะ
สี่นาทีนะปฏิบัติการของพวกเขาอะ
เฉลี่ยและยายปรานีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าตู้เซฟของพวกเขาอยู่ในห้องนอน
มีเงินสดวางอยู่บนโต๊ะด้วยห้าหมื่นบาท
แล้วก็มีปืนอยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่คนร้ายเนี่ยไม่ได้เอาปืนไปนะ
เอาไปแต่ทรัพย์สินก็คือตู้เซฟนี่ฮะ

สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือทองคำทองคำแท่งน้ำหนักรวมยี่สิบหกบาท
โอ้โหแล้วตาเฉลียวกับยายปรานีเก็บหอมรอมริบมาตั้งสิบปีครับ

มีธนบัตรที่ระลึกจำนวนหนึ่งด้วยแล้วก็ปืนสองกระบอกพร้อมกับใบอนุญาต

ยายปรานียังบอกอีกนะหลังเกิดเหตุมีโทรศัพท์มาขอเงินห้าร้อยบาท

เหรอ เออแล้วฝั่งนั้นบอกถ้าไม่ให้นะเดี๋ยวจะฆ่ายกครัว เอา

ยายก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มคนร้ายหรือเปล่าไม่รู้เป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่านะ

แต่ยายไปแจ้งความให้ตำรวจสภหัวไซมาเก็บหลักฐานครับ
ผ่านไปสามเดือนคดีไม่คืบหน้าเลย
ก็เลยต้องนำเรื่องนี้มาร้องกับสื่อมวลชน

โอ้โหอายุก็มากแล้วกลัวจะมาโดนฆ่ายกครัว
ตามที่อีกฝั่งหนึ่งเขาขู่ไว้
ตำรวจสพหัวไซว่ายังไงบ้างหัวไซนะว่ายังไงบ้าง
เขาบอกตอนนี้เอาล่ะตำรวจพอจะรู้ตัวผู้ต้องสงสัย หนึ่งถึงสอง คนแล้ว
แต่ยังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้ครับ
เนื่องจากว่าไอ้หนึ่งถึงสองคนนี้เป็นคนในพื้นที่

ไงเหมือนที่เราสงสัยกันว่าน่าจะรู้จักบ้านนี้แหละ
ดีไม่ดีเคยเข้ามาในตัวบ้านด้วยซ้ำ
แล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวของตาเฉลียกับยายปรานีเป็นอย่างดี
เดี๋ยวตำรวจสพหัวไสจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ